พูดถึงดำหรือแดงนี่พูดถึงอะไรฮะ
เกณฑ์ทหารจับใบดำใบแดง
รอดหรือไม่รอดนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงของการคัดเลือกทหารกองเกินเข้าประจำการนะครับ
ก็ผู้ชายโอ้ชายไทยก็ยืดอกไปล้วงจับใบดำและใบแดงนะครับ
คุณผู้ชมครับมีสีสันในการจับใบดำใบแดงหลายพื้นที่เหลือเกิน
มีทั้งสาวสองนะฮะที่โอ้สวยเหลือเกินก็ตั้งหน้าตั้งตาไปจับใบดำใบแดงเออไป
ไม่จับสินะไปตรวจเพศสภาพนะครับ
ส่วนมีบางที่พระท่านมาจับใบดำใบแดงด้วยเหมือนกัน
แล้วก็พระรูปนี้นะคุณนะเขามีการปลุกเสกหายใบดำใบแดงก่อน
เออนี่ฮะ การตรวจเลือกทหารกองเกินอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับไหนคะทำยังไง
ก็ต้องการฐานเกณฑ์ร้อยสิบห้าคน ก่อนเริ่มจับใบดำใบแดง
คณะกรรมการได้นิมนต์พระสมโพธิบุญนวงที่มาร่วมเกณฑ์ทหารด้วยนะ
ให้มาตรวจหายพร้อมกับปลูกเสกหายก่อนที่จะใส่ใบดำใบแดงเข้าไป
เพราะปีก่อนท่านเคยปลุกเสกให้กับน้าชายได้ใบดำมาแล้ว
พอถึงลำดับของพระสมโพธิที่ท่านเป็นผู้ที่ปลุกเสกหายเอง
ก็ถือว่าขลังจริงเพราะท่านได้ใบดำจริงด้วย นะครับ
และงานนี้มีสาวประเภทสองมารายงานตัวกันสามคนนะครับ
คือน้องครีมนักศึกษาปีสี่คณะวิทยาศาสตร์
จอมเกล้าพระนครเหนือน้องเอมม่าแล้วก็น้องท็อฟฟี่
ก็สวยไม่แพ้กันนะฮะไปดูที่เลยกันต่อครับ
ดีค่ะไปที่อำเภอด่านซ้ายนะคะ
ชายไทยวัยยี่สิบเอ็ดปีก็เข้าเกณฑ์ทหารกันสามร้อยเจ็ดสิบสองคน
คือที่นี่เขาต้องการทหาร เก้าสิบสี่ คน
ทีนี้บรรยากาศคุณเอ้ยสนุกสนานค่ะลุ้นใบดำใบแดง
แล้วนี่อะไร สีสันนะ เนี่ยคือ
ใช่ค่ะเขาถูกนายทหารจับโพสต์ท่าตะเบ๊ะระหว่างลุ้น
แล้วพอถึงคิวเขาดูสิโอ้โห ฟูเทิร์นหมุนตัว
เต็มที่ค่ะจัดเต็มเหนียวสุดท้ายนะ
ได้อะไรได้ใบไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูนะ
จับออกมา รอประกาศแล้วเดี๋ยวดูท่ารุ่นเขา ประกาศว่า
โอ้โห ใบดำค่ะ กระโดดจนตัวลอยเลยนะคะ

ส่วนที่อำเภอด่านขุนทศโคราชนะครับ
มีสาวประเภทสองมาร่วมคัดเลือกกันมากถึงสิบเอ็ดคน

พากันส่งเสียงวิดวิวตื่นตาตื่นใจนะฮะ
ส่วนสาวดาวเด่นก็ได้แก่นายโกลัญญาบุญเยี่ยมนะครับ

นายพัทรพลชาวขุนทศนะครับ
และนายวีรชัยสมวงใส่ชุดนักศึกษามาคนนี้นะครับ
นอกจากจะสร้างสีสันให้กับการเกณฑ์ทหารแล้ว

เพราะว่ามีคนมาขอถ่ายรูปเธอเป็นจำนวนมาก

ปิดท้ายกันที่สวยประหารเรด้าพัง
ที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายคุณดูสิ
สาวประเภทสองสามคนประชันโฉม
รายงานตัวคัดเลือกทหารในปีนี้
แก่นายวรุษอุดใจหรือว่าน้องเนย

นายนัทพงศ์ปินใจกำลังเรียนปวสปีหนึ่ง
วิทยาลัยเทคโนโลยีอักษรพัทยา
แล้วก็นายประชากันตะยาหรือน้องมีมี่
ผู้ช่วยพยาบาลโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหิดล
คุณดูสิดูสิสวยกันไหมล่ะฮะ
สามคนได้รับการยกเว้นไม่ต้องเป็นทหารเกณฑ์นะครับ
เพราะว่านำใบรับรองแพทย์การศัลยกรรม
มายืนยันเรื่องของเพศสภาพด้วย
แต่ตอนนี้เรื่องของการแต่งกายเรียนแบบสาวสองเนี่ย
ไปตรวจคัดเลือกแล้วก็เกณฑ์ทหารเนี่ย
ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในโลกโซเชียลคุณ
คือมีคนที่เขาไปเกณฑ์ทหารเขาเป็นผู้ชายทั้งแท่งเลยนะ
แต่ว่าแต่งตัวค่ะคุณ

วิกแล้วมีแบบหน้าอกปลอมซิลิโคนปลอมไปด้วยค่ะ

เจ้าตัวโพสต์เองในโลกโซเชียลบอกผ่านแล้วจ้า

ละมุนขนาดนี้จะแดงได้ยังไงนะครับ
แต่ก็มีคนในโลกโซเชียลเนี่ยเขาออกมาแฉค่ะ
ว่าจริงแล้วโอ้โหในวันปกติก็ใส่
ผู้ชายก็เป็นผู้ชายเป็นแมนปกติ
แต่ทำไมวันไปคัดเลือกถึงโอ้โหแต่งแบบนี้
ใช่คือมันมีคนนึงนะที่เขาแบบว่าไปซื้อหน้าอกปลอมจากจีนมา

ก็ทางทหารพี่ทหารบางคนเขาไม่รู้ไง
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นผู้หญิงหรือเปล่า
แล้วก็มีการไปโพสต์บอกว่าฮู้ถ้าเกิดขนาดนี้ไม่ผ่าน
ไม่รู้จะว่ายังไงกลับบ้านจ้าจุ๊บ

ทักทวงว่าเธอซื้อชุดแบบนี้มาใส่
หลอกลวงทำไมมันเสียสาวสองจริงเขาด้วย